เปิดปากกับภาคภูมิ
กลับบ้านเจม แล้วได้เรียกแต่ชื่อมันกลับบ้าน
ตัวมันอะไม่ได้เดินออกกลับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องรับน้องโหดนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ
แต่ว่าคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย

เกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้านะฮะ
ทั้งเรื่องของอาญาหรือว่าการเรียกร้อง
เงินเยียวยาค่าชดเชยความเสียหายต่าง
ไม่รู้ท่านผู้ชมยังจำได้หรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ กลางดึก
คืนวันที่สิบสามมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่แล้ว

ในคืนวันนั้นนักศึกษานุ่มคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
ชื่อน้องเปรมชื่อเล่นนะฮะ
ชื่อจริงก็คือพัศยศชนพักดี
เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งสาขาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยนวัตกรรมอาชีพ
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลอีสานนครราชศรีมา
หรือมทร ตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก
คือน้องเนี่ยถูกกลุ่มรุ่นพี่พาไปส่งโรงพยาบาลกลางดึก
แล้วบอกเนี่ยวูบตอนเตะฟุตบอลกันสุดท้ายแล้วไม่ใช่นะฮะ
ถูกรุ่นพี่เนี่ยพาไปรับน้องเป็นกิจกรรมที่ ไปทำกันเอง
ภายนอกมหาวิทยาลัยนะฮะ
แล้วก็ไปซ้อมเขาไปต่อยเขา
สุดท้ายไปเสียชีวิตนะฮะท่านผู้ชมครับ ผ่านมาเกือบหนึ่งปี
คดีอาญา มันยังดูไม่คืบหน้าเท่าไหร่
คดีทางแพ่งการเรียกร้องเงินเยียวยาค่าชดเชยความเสียหายต่างจากกลุ่มรุ่นพี่แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ย
ทางกลุ่มรุ่นพี่และผู้ปกครอง ก็ยังไม่ยินยอมชดใช้เยียวยาต่าง
คุณพ่อเขาเลยอยากร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
หลังจากไปร้องขอความช่วยเหลือกับทนายความที่ช่วยดูแลคดีให้ด้วย
วันนี้ทั้งสามท่านอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
คุณพ่อของน้องเปรมนะฮะคือคุณพ่อเอกชัยชนพักดี
น้าสาวนาตรีนะฮะดูแลน้องเปรมมาตั้งแต่เด็ก
และทนายวิรพันธ์บำขุนทศนะครับทนายความที่ดูแลคดีนี้นะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับคุณพ่อแล้วก็คุณน้านะฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผมเชื่อว่าผ่านมาเกือบปี
แต่ยังลืมกันไม่ได้หรอก คงยังทำใจกันไม่ได้
คือถ้าเกิดจะคุยอะไรแล้วมัน มันไปตอกย้ำภาพต่างๆที่เกิดขึ้นใน
ในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าเห็นภาพเห็นเหตุการณ์ต่าง
คุณพ่อคุณน้ายังพอพูดคุยกันได้ใช่ไหมครับพอบอกเล่ากันได้เนาะ ได้ครับ
เพราะวันนี้เรามาเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางด้านคดีให้กับน้องเปรม
ที่สำคัญท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย
พอน้องเปรมเสียชีวิตแล้ว เราก็มาทราบกันอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือน้องเปรม มีแฟน แฟนสาว ซึ่งก็อายุสิบเก้า ยี่สิบปีเท่ากันนี่แหละ
และแฟนน้องเปรมในตอนนั้นที่เกิดเหตุ ท้องอยู่สามเดือน
ปัจจุบันนี้หลานคลอดแล้วใช่ไหมคุณพ่อ

ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อที่บ้านที่โคราชนี่แหละ

คุณแม่ตั้งชื่อให้เพราะว่าคล้องจองกับพ่อครับ

นี่คือสิ่งที่เราต้องมาคุยกันเพราะว่า

คนเล็กนี่ยังยังเรียนอยู่มัธยมใช่ไหมฮะ ครับ

เพราะฉะนั้นนี่คือความหวังของครอบครัว

แต่คือลูกของเขาด้วยที่ตอนนี้เพิ่งสี่เดือน
เดี๋ยวทนายวิรพันธ์เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องคดีด้วยนะครับที่ว่า
คืบหน้าไม่คืบหน้าอย่างไรทั้งแพ่งและอาญา

คุณพ่อกับคุณน้าช่วยช่วยเล่าให้ฟังอีกสักครั้งได้ไหมฮะว่า
ในวันนั้นย้อนไปสิบสามมีนาคมปีหกห้าเนี่ย

จะไปทำงานเพราะคุณพ่อเป็นคนนครศรีธรรมราช

จะไปทำงานกรีดยางพาราอยู่ที่นครศรีธรรมราช

ประมาณเที่ยงเที่ยงคืนกว่าแหละ
กำลังจะไปกรีดยาง

ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ก็ถามว่านี่เบอร์คุณพ่อไหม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

ทีนี้เราก็อะไปก็ไป พอไปถึงตรงโน้นประมาณตีสามกว่าเกือบจะตีสี่แล้ว
เราก็ไปหาคุณหมอห้องฉุกเฉินแต่ตอนนั้นมันมีคนไข้ที่ฉุกเฉินกว่าไง
เพราะว่าหลานเราก็อยู่ในห้องดับจิตแล้วใช่ไหมอยู่ในห้องแล้ว
ก็พยาบาลห้องฉุกเฉินบอกว่าให้ให้รอคุณหมอก่อนมันมีมันมีคนไข้ฉุกเฉินเข้ามา
พอหลังจากคุณหมอเคลียร์คนไข้ฉุกเฉินตรงนั้นแล้วก็ ก็เลยได้ได้มาคุยกันกับกับน้า
น้าก็เลยถามว่า เปรมเขาเป็นอะไรมาคะคุณหมอบอกว่า ไม่ทราบสาเหตุ
แต่เขาบอกว่า เขาไปเตะฟุตบอลแล้วเขาวูบ ซึ่งเราไม่เชื่อเพราะหลานเราเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่เล็กแล้วอะ
ในใจคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นทีนี้เราก็เลยถามว่า
แล้วเข้ามายังไงคะใครเอาใครเป็นคนมาส่งอืม
คุณหมอบอกว่าเห็นเขาเอาใส่ท้ายกระบะมานะ เราก็เลยแปลกใจ
แล้วก็เลยถามว่าแล้วมีใครอยู่เป็นเพื่อนเขาไหมคะอยู่ตรงนี้มีเราพอจะถามใครได้บ้าง
เห็นมีเพื่อนกับแฟนเขาอยู่นะคะเห็นพูดว่าอย่างนั้น
แต่ตอนนั้นคือแฟนเขาลงไปเซเว่นเพราะว่าโทรศัพท์เขาแบตหมดครับ
ทีนี้ก็ตอนนั้นเวลามันก็จะสว่างแล้วแหละตีห้าแล้ว
เราก็รอในห้องฉุกเฉินนานอยู่เพราะว่ารอคุณหมอ เคลียร์คนไข้ฉุกเฉินตรงนั้น
แล้วก็มีได้เซ็นเอกสารไงให้คุณยายเขาเซ็นนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เลยเจอเพื่อนเขากับแฟนแล้ว คุณน้าก็เลยถามเพื่อนเขาว่า
ไม่เชื่อนะว่าเกิดจากไปเตะฟุตบอลแล้ววูบ แล้วฟุตบอลอะไรมาเตะกันตอน
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็เลยพูดอย่างนี้เนอะอ่ามันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหม
เพื่อนเขาก็เลยบอกว่ามีครับมีอะไร ไปรับน้องกันมา ไปรับกันที่ไหน
ในป่าครับ จำได้ไหมว่าป่าแถวไหนจำไม่ได้ครับรุ่นพี่พาไป

แล้วแล้วทำยังไงถึงเปรมถึงตาย เอ่อเขาบอกว่าโดนต่อยที่นี่ โดนต่อยที่หน้าอก

คือหลังจากที่ไล่เลี่ยงกันไปเนี่ยทางคดีเนี่ยแล้วเราก็ไปไล่กันต่อเนี่ยค่ะ
วันนั้นกลุ่มรุ่นพี่ปวสสองเปรมเรียนปวสหนึ่งใช่ไหม

ปริญญาปีหนึ่งเปรมเรียนปริญญาปีหนึ่งรุ่นพี่ปีสองใช่ไหม

พารุ่นน้องไปรับน้อง

อ่าป่าในพื้นที่บ้านหนองระเวียง

บอกน้องเปรมเนี่ยโดนหนักสุด

ฟุบไปหนึ่งรอบแล้วก็พากันปั๊มหัวใจนวด อะไรเนี้ยฟื้นขึ้นมารอบนึง
แล้วก็จะไปต่ออีกรอบนึง
จะไปต่อคือจะจะต่อยอีกเนี่ยหรอ?

ไปเตะฟุตบอลมา ใช่ เตะฟุตบอลมาวูบ แล้วแฟนน้องเปรมตอนนั้นคือทราบข่าว

ก็ต้องวิ่งมาวิ่งตามหาบัตรประชาชนอีก
แล้วคุณพ่อมาวันไหนฮะมาวันรุ่งขึ้นหรือว่ายังไงฮะ

เห็นคุณพ่อบอกมาถึงเห็นเห็นลูกชายคือเสื้อผ้าไม่ได้ใส่เลยหรือว่ายังไง
ไม่เห็นครับเพราะว่า ลูก บรรจุ เขาบรรจุ บรรจุแล้วเก็บแล้วค่ะ
แล้วน้ำบอก อะไรเสื้อผ้าอะไรไม่ได้ใส่ตอนที่เขาพามาหรือว่า
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามาเพราะว่า ตอนที่เขาไปรับน้องคือพากันถอดเสื้อผ้าหมดเลย
แต่ละคนคืออันนี้อันนี้คือเพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะ
แต่ละคนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตัวเองกลับมาครับไม่รู้ว่าใส่ของใครบ้างอะ
คือสุดท้ายพอไล่ไปไล่มาเนี่ยทางคดีก็คือ น้องไม่ได้วูบจากการเล่นฟุตบอล
รุ่นพี่พาไปรับน้องแล้วมีการซ้อมรุ่นน้อง
น้องเปรมเนี่ยถูกรุ่นพี่ เลียงแถวชกชกชกชกชก
เข้าตรงจุดนี้ตรงแถวลิ้นปี่ตรงตรงหน้าท้องช่องท้องตรงเนี้ย
จนเสียชีวิต ทางมหาวิทยาลัย ก็ออกมาไล่ตรวจสอบให้ ครับ
บอกว่ามันเป็นการรับน้องนอกมหาวิทยาลัยนะ ค่ะ
แต่ไล่ดูแล้วมีเด็กที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่เนี่ย
ยี่สิบห้าคน แล้วมันก็นำไปสู่การแจ้งข้อหาดำเนินคดีกัน ครับ
สุดท้ายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคดีต่างที่มีการแจ้งข้อหากัน
แล้วก็ดำเนินคดีกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
เดี๋ยวจะมาคุยกับทนายวิรพันธ์ที่มาดูแลคดีนี้ให้นะครับ
ว่าทำไมถึงคืบไม่คืบอย่างไร ทั้งอาญาและแพ่ง ครับ ครับ
พักครู่เดียวฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเกือบปีแล้วนะครับคดีที่นักศึกษานุ่มคนหนึ่งถูกรุ่นพี่
พาไปรับน้อง โหดลุมซ้อมจนเสียชีวิต คุณพ่อน้าสาวและครอบครัว
อยากร้องขอความเป็นธรรม แล้วไม่ใช่แค่คุณพ่อกับน้าสาวนะฮะ
อย่าลืมนะครับ น้องที่เสียชีวิตไปคือน้องเปรมเนี่ย
เขามีลูกน้อยเพิ่งคลอดได้สี่เดือนนะฮะ
คือน้องต้องกลายเป็นว่ากำพร้าพ่อ คือตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ตอนสามเดือนด้วยซ้ำ
ทนายวิรพันธ์บำขุนทศนะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือทางคดี ครับ
ในคดีนี้ทนายวิรพันธ์ได้ได้เข้ามาช่วงไหนของคดีฮะ
เข้ามาประมาณสักสามสี่เดือนหลังจากเกิดเหตุ อ่าเป็นยังไงฮะช่วงนั้น
ช่วงนั้นเพราะว่า ทางผู้เสียหายคือทางพ่อเนี่ย บอกว่าคดีทางโรงพักเนี่ยเงียบไป
ครับนะฮะให้เข้ามาช่วยติดตามหน่อยเพราะว่าทางพ่อเนี่ยเขาอยู่นครศรีธรรมราช
แล้วก็เป็นคนบ้านนอกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเนาะเข้ามาติดตาม
ก็เลยเข้ามาติดตามที่ตำรวจสพมะเริงนะฮะตำรวจที่เกิดเหตุนะฮะ
ตอนเข้าไปติดตามเนี่ยตำรวจก็แจ้งนะว่าได้มีการสรุปสำนวนอะไรเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ส่งลายนิ้วมือของผู้ต้องหานะฮะไปให้ที่ส่วนกลางตรวจสอบก่อน
คือตอนนั้นตอนนั้นเป็นยี่สิบห้าคนแล้วไหมฮะเขา คือทางมหาวิทยาลัยก็ช่วยไล่จนรู้ว่ามี ครับตอนนั้น
รุ่นพี่ที่ร่วมกันก่อเหตุในยี่สิบห้าคน อ่า แล้วเขาเขายังไงต่อฮะ ครับ ครับ
คดีเขาแยกเป็นแบบไหนยังไงคราวนี้ในระหว่างที่รอเนอะเราเราก็ทำอะไรไม่ได้
ระหว่างที่รอเนี่ยโอเคเราก็เลยติดต่อกับทางมหาลัยนะฮะ
เพื่อที่จะมาเรียกไก่เกลี่ยกับเรื่องค่าเสียหายครับเพราะว่าถ้าค่าเสียหายมันจบเนี่ย
ทางคดีอาญาหรือทางแพ่งมันเป็นประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายนะฮะ ในในยี่สิบห้าเนี่ย
ทนายวิรพันธ์เขาเขาแบ่งเป็นยังไงไหมฮะกลุ่มกลุ่มรุ่นพี่
ตอนแรกเนี่ยมาเจ็ดคนก่อนเจ็ดคนเนี่ยก็คือเป็นเจ็ดคนที่ทำร้าย
น้องก็คือที่ชก นะฮะ อ่า คนที่เข้าไปชกน้องเปรม มีรุ่นพี่เจ็ดคน
ผลัดกันชกผลัดกันชกครับผมที่เข้ามาตอนแรกก็มาคุย
ก็คือมีการคุยกันทั้งที่ที่สถาบันคือที่มหาลัยอืม
แล้วก็คุยกันที่โรงพักนะฮะเบื้องต้นเขาก็เขาก็ทางนี้ก็
ก็เรียกร้องไปก็คือหลักหลักล้านอะเนาะแต่ทางเขาเสนอมาว่า
เจ็ดคนเนี่ยห้าแสนนะฮะจะจะขอชดใช้เยียวยา
ห้าแสนบาท อ่าเดี๋ยวจะไปรวบรวมเงินกัน นะฮะแต่เขาบอกเบื้องต้น
ตรงนี้ซึ่งทางนี้ก็ยังยังรับไม่ได้เพราะว่าจำนวนที่น้อยเกินไป
เป็นผมผมก็รับไม่ได้ฮะ คือลูกชายผมทั้งคน เป็นนักฟุตบอลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีอนาคต ใช่ค่ะ ลูกชายคนโตของครอบครัว แล้วเขายังมีลูกเล็กๆที่
ที่อยู่ในท้องของแฟนเขาอีกสามเดือน จะขอเจ็ดคนนี้ที่ไปชกรุ่นน้องจน ครับ
จนเสียชีวิตอะแล้วเอาเอาเขาใส่หลังรถกระบะไปทิ้งโรงพยาบาล
ครับบอกโรงพยาบาลว่าคุณหมอครับเขาวูบเตะฟุตบอลวูบ
แล้วสุดท้ายหมอก็คือก็พยายามช่วยแล้วแต่น้องเสียชีวิตบอกอ่า
เดี๋ยวผมร่วมกันชดใช้ห้าแสนเหรอ อันนี้ผู้ปกครองเขามาคุยด้วยหรือเปล่า ครับ
ก็มามีการมาไก่เกลี่ยทางมหาลัยเขานัดนัดมาไก่เกลี่ยที่มหาลัย
ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองมาไกล่เกลี่ยที่มหาวิทยาลัยบอก ผู้ ปกครองก็จะเป็นผู้ปกครอง เข้ามา
ครับบอกจะชดใช้พ่อห้าแสนครับพ่อได้ยินแล้ววันนั้นพ่อว่าไง
เป็นยังไงพ่อรับไม่ได้ พ่อเลยพูดคำว่าถ้าถ้าเป็นลูกของพวกท่านนี่
ท่านจะเสียใจเหมือนพ่อท่านจะเอาไหม โอ้โห คุณน้าวันนั้นอยู่คุณพ่อก็เลยพูดคำว่า
เอาชีวิตผมคืนแต่ผมจะไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอาลูกผมคืนมาได้ไหม คืนมาได้ไหม ทั้งห้าแสน
แล้วเหมือนเขาจะไม่เข้าใจเลยนะคะอ่าเขาพูดประมาณว่าอะไรอะ
ก็คือเอ้าลูกเขาอะถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้วอะเอ่อ
ยังมาต้องชดใช้ค่าเสียหายอีกแล้วยังต้องมาติดคุกอีกไหมประมาณเนี้ย
คือผู้ปกครองของเด็กบอกว่าก็นี่ไง ลูกเขาถูกไล่ออกแล้วไง ค่ะ
แต่นี่ลูกเขา ลูกเขาตายนะ ครับ คือต่อให้ลูกคุณติดคุกคุณ
ยังไปเยี่ยมได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่คุณพ่อบอก
มันทำใจไม่ได้ ทนายวันนั้นเขาบอกห้าแสน
นะฮะห้าแสนเนี่ยเราก็ตกลงแต่ที่หนักกว่านั้น
ก็คือหลังจากนั้นนะฮะอืมเราได้มีการอ่า
ว่าเจ็ดคนอะเป็นคนทำร้ายจะโดนข้อหาเอ่อทำร้าย ทำร้ายอ่า

นัดหมายน้องพาน้องมาหลอกน้องมาเนี่ย

คราวนี้พอทางพ่อทางผู้ปกครองเนาะเจ็ดคนเขาทราบว่า
ผู้ต้องหามียี่สิบห้าคนก็บอกว่า

ขอให้ทั้งยี่สิบห้าคนเข้ามาช่วยเฉลี่ยด้วย

เอ้ามีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มร่วมกัน

รวมแล้วยี่สิบห้าคน ไอ้เจ็ดคนนี้บอกเอ้ยผมเจ็ดคนมาเฉลี่ยห้าแสนไม่ได้แล้วอีกสิบแปดคนต้องมาเฉลี่ยกับ
ผมด้วยอย่างเงี้ยเหรอ เป็นยี่สิบห้าหารห้าแสนอย่างเงี้ยเหรอ อืมครับ ครับ ไหนลองหารสิ คนละสองหมื่นเหรอ
พอคราวนี้ พอรู้แล้วทางเจรจาคดีคดีแพ่งเนี่ย
นัดทั้งมหาลัยและที่โรงพักเนี่ยก็เจอกัน
มากกว่าห้าครั้งนะที่คุยกันมากมากกว่าห้าครั้งก็เลย
ทางคดีน่าเจรจาไม่ได้แล้วงั้นถ้าเผื่อคดีอาญาไม่คืบ
ยังไงผู้เสียหายก็คงเขาไม่มาคุยเรื่องค่าเสียหายหรอกนะฮะ
ก็เลยต้องพาดำเนินให้เร่งทางพนักงานสอบสวน
บอกว่าวันที่เจ็ดเนี่ยเจ็ดกันยายนปีที่แล้วได้มีการส่งสำนวน
มีเจ็ดคนก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดถึงแก่ความตายนะฮะ
แล้วส่วนที่เหลือเกี่ยวกับข้อหาเกี่ยวกับข่มขืนใจ
แล้วก็ทำร้าย ไม่เป็นเหตุให้ บาดเจ็บนะฮะ
เป็นระหูโทษแล้วก็พรกรฉุกเฉินนะฮะ
ส่งวันที่เจ็ดกันยาหลังจากนั้นเราก็ได้มีติดตามไปที่ที่พนักงานอายการ
ท่านก็มีการแจ้งว่าเดี๋ยวพินาสำนวน ก่อน
เพราะว่าผู้ต้องหาหลายคนอะไรประมาณนี้ครับผม
คือพนักงานสอบสวนส่งฟ้องตั้งแต่กันยา
ส่งไปให้พนักงานอายการ เจ็ดกันยา ครับ ปีหกห้า ให้อายการ
ก็แบ่งผู้ต้องหาเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเจ็ดคน
เรื่องทำให้เขาเสียชีวิตครับอีกที่เหลือสิบแปดคนเนี่ยก็จะเป็น

ข้อหาที่เบาลงมาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับข่มขืน ข่มขืนจิตใจนะครับ
แล้วก็ข้อหาทำร้ายเล็กน้อยที่บาดเจ็บเล็กน้อยครับผม
เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดคดีอาญาไม่คืบหน้าเนี่ย
ทนายวิรพันธ์มองว่าคดีแพ่งการชดเชยเยียวยาต่าง

เขาบอกยี่สิบห้าคนขอชดใช้รวมกัน

คือไม่ได้หมายความว่าทางคุณพ่อเขาคุณแม่เขา
หรือว่าญาติพี่น้องของน้องเปรมเขาต้องการเงินนะฮะ

เขาต้องการชีวิตลูกเขาคืนแต่คุณเอาคืนมาได้หรือเปล่า

แล้วการชดเชยเยียวยาเนี่ย ไม่ใช่แค่พ่อแม่
คือพ่อกับแม่เนี่ยผมเองผมก็เป็นพ่อนะผมก็มีลูกชาย
คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้หวังว่าลูกจะต้องโตมาแล้ว

แต่นี่คือปู่กับย่าเนี่ยเขามองไปถึงหลานชายเขาเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งสี่เดือนอะ ครับ ถ้าคดีอาญาคืบคดีแพ่งมันจะได้ไปต่อ
ครับเพราะว่าในทางกฎหมายก็คือยังไงคดีแพ่งก็ต้องต้องรอคดีอาญา
ครับต้องรอคดีอาญาไปก่อน ครับ
คือในช่วงที่เกิดเหตุตั้งแต่วันเกิดเหตุมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มันมีการชดเชยเยียวยา จากทางไหนมาบ้างไหมฮะ
มันก็จะมีกองทุนยุติธรรมใช่ไหมที่พ่อไปไปยื่น
กองทุนยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาก็ก็ช่วยมา แล้วก็มีชมรมศิษย์เก่าของมหาลัยเทคโนเนาะที่ช่วย
ครับ ก็เท่านี้ รวมรวมแล้วก็ก็หลักไม่กี่แสนแล้วฮะทุกผู้ชมครับ
ไม่ได้เยอะแยะอะไรครับคือช่วยเนี่ยชมรมสิทธิ์เก่าของ ของสถาบันของของโรงเรียนเก่า
มหาลัยค่ะ ของมหาลัยเลยใช่ไหม ที่ที่น้องเปรมเรียนอยู่เนี่ย ของมหาลัยอย่างเดียว
อันนั้นคือเขาบริจาคกันนะเขา รวบรวม เงินมาช่วย นะ ครับครับ ใช่ ใช่
ไม่ใช่มหาวิทยาลัย ช่วยเงินเยียวยาตรงนั้นไม่ใช่นะ
ถ้าชมรมสิทธิ์เก่าไม่ช่วยนะคุณพ่อไม่มีเงินจัดงานลูกเลยนะ
ทำบุญก็ไม่มีนะ ถ้าชมรมศิษย์เก่าไม่ช่วยมาน่ะ
คงไม่ได้ชาปนกิจน้องคงไม่ได้ทำบุญ
ทำบุญร้อยวันอะไรอย่างเงี้ยก็เงินจากตรงนั้นแหละ ที่อื่นตรงอื่นไม่ได้มา
ผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุจะเจ็ดคนหรือว่าอีกสิบแปดคน มาช่วยเหลืองานศพมา

มีครั้งแรก มีครั้งแรกแหละ ก็ท่านรองก็เอาไม้มาห้าหมื่น สมทบ
อันนี้คือรองรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัย
เอามาให้ห้าหมื่นเพราะว่าบอกคุณพ่อว่านี่ก็
ขอสมทบทุนจากจาก ครูบาอาจารย์ ช่วยกันมา
มามอบให้หน้าหน้าโรงพยาบาลห้าหมื่น
ฉะนั้นต้องแยกนะฮะคือ เงินที่ทางครูบาอาจารย์เขาช่วยช่วยมา
เงินที่ทางชมรมสิทธิ์เก่าเขารวบรวมกันช่วยมา
เงินที่ทางกองทุนยุติธรรมจังหวัดที่เขาให้มาตามสิทธิ์ ครับ
ทั้งหมดเนี่ย หลักไม่กี่แสนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่จะไปมองว่าเอ้าก็ได้ตรงนี้แล้วไง

นี่คือสิ่งที่เขาบริจาคช่วยเหลือกัน
แล้วก็สิ่งที่เขาได้ตามหลักของกองทุนยุติธรรม
แต่การชดเชยเยียวยาของคุณเนี่ย

ทนายวิรพันธ์บอกท่าทางจะคุยไม่รู้เรื่อง

อย่างนี้คุณต้องฟ้องคงต้องฟ้องแพ่ง
คือจะเรียกดูแล้วคุณจะเรียกเท่าไหร่อะไรยังไงไหมฮะ
ก็น่าจะอาจจะสักสิบล้านได้อย่างนี้ฮะเรียกเข้าไป

ว่ายังไงก็ว่ากันอีกทีนึง ใช่ไหม เพราะ ครับ ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ย คุณน้าคุณพ่อ
ถ้าน้องเปรมยังอยู่วันนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เขาก็เรียนปีสองแล้วสิใช่ไหมครับใช่
ก็พ่อต้อง ตั้งหน้าทำตาทำงานของลูกเรียน
ก็ต้องไปโฟกัสที่น้องเขาอะ ก็ต้องฝากความหวังไว้กับน้องสาวเขา
พ่อก็อย่างน้อยก็ยังมีทุนส่งน้องเขาเรียนอะ อืมค่ะ
ต้องสู้ต้องทำเพื่อลูกครับ ยังเหลือลูกสาวอีกคนนึงนะ
ครับ ครับ ครับ แล้วมีหลานชายเนาะ สี่เดือน อ้าว
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาเนี่ย
เดี๋ยวจะลองคุยกับอาจารย์ปรเมฆหน่อย ในเชิงคดีแบบนี้นะครับ
ในส่วนของอายการถ้าเกิดความคืบหน้าทางคดี จะไปได้ด้วยความรวดเร็ว
มันก็จะพอช่วยเหลือดูแลกันได้บ้างเกี่ยวกับการชดเชยเยียวยาต่าง
นะฮะพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์
ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับท่านอัยการอาวุโสของสำนักงานการสอบสวนนะครับ
คดีที่เกิดขึ้นน้องเปรมที่เสียชีวิตจากการถูกรุ่นพี่รับน้องโหด
มาเกือบปี แต่ว่าคดีเนี่ยยังไม่คืบนะฮะ
ยังรอการสั่งฟ้องไปยังศาลของทางอายการอยู่พนักงานสอบสวนบอกส่งไปยังอายการแล้ว
ตั้งแต่เจ็ดกันยายนปีที่ผ่านมานะฮะ อาจารย์ปรเมศอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ

คดีของน้องเปรมเนี่ยฮะเกิดขึ้นสิบสามมีนาคมปีหกห้า
คดีเนี่ยทางแพ่งเนี่ย คุณพ่อ กับทางกลุ่มรุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ย
มีรวมแล้วยี่สิบห้าคนนะฮะ ที่พาไปรับน้องโหด
แต่มีเจ็ดคนที่ลุมต่อยเขาจนเขาเสียชีวิตเนี่ย คือเจรจากัน
แล้วทางนั้นเขาบอกยี่สิบห้าคนจะขอชดใช้รวมกันเนี่ยห้าแสนบาท
อ่าทางแพ่งมันก็เลยคุยกันไม่ได้การชดใช้เยียวยาไม่เกิด
ความช่วยเหลือมีแค่ทางกองทุนยุติธรรมจังหวัดที่โคราช
แล้วก็ชมรมสิทธิ์เก่ากับบรรดาครูบาอาจารย์เขาก็บริจาคเงินมาช่วยเหลือนิดหน่อย
เหลือยังไม่มีการเยียวยาอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยจากทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทางรุ่นพี่
ทีนี้พอพอทางแพ่งเนี่ยมันมันเจรจาตรงนี้กันไม่ได้เนี่ย
เขาเลยอยากให้ทางอาญาเนี่ยมันมันคืบ
พนักงานสอบสวนส่งไปยังอายการเจ็ดกันยายน
สิบกันยาครับ
คือมัน มันควรจะสั่ง ฟ้องได้ ได้ เมื่อไหร่ยังไงฮะ โอเค คือผมผมแน่ใจ ว่า
มีสั่งสอบสวนเพิ่มเติมไหมอันนี้นะ
คือข้อมูลเนี่ยผมไม่รู้ว่าหนึ่งพนักงานในการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมไหม
ถ้าสั่งสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว พนักงานสวนส่งหรือยัง
ถ้าส่งแล้วก็น่าจะมีคำสั่งประการที่หนึ่งทีนี้
คดีเนี่ยมันดูถ้ามันยังไม่ฟ้องคดีอาญาเดี๋ยวผมจะเช็คก่อนว่าเขาฟ้องยังไม่ได้ฟ้องใช่ไหม
ทนายวิรพันธ์ยัง ยังไม่ฟ้องครับ
เห็นมีข่าวมาเบื้องต้นว่าสิบเจ็ด กุมภาพันธ์
สิบเจ็ดกุมภามีข่าวว่าอัยการท่านจะ สั่งฟ้องส่งฟ้องไปยังศาลให้ ครับ
ก็คงต้องขอบารมีท่านอาจารย์ปรเมศช่วยติดตามทางทางที่สำนักงานอัยการด้วย
จะตามให้นะผมรับจะตามให้เดี๋ยวผมจะประสานงาน
คุณครับ ทีมงานคุณภาคภูมิดู
วันที่สิบเจ็ดกุมภานี้ใช่ไหม
แต่แต่อันนี้คือทางทางผู้สื่อข่าวที่โคราชได้ของเราเนี่ยนะฮะได้ได้สอบถามไปยังท่านอายการทางฝั่งอายการที่โคราชใช่ไหม
ครับ บอกว่าเดี๋ยวสิบเจ็ดกุมภาพันธ์น่าจะมีการส่งฟ้องได้แต่ว่ายังไม่ได้มีการแจ้งแจ้งยืนยันมาชัดเจนมายังพนักงานสอบสวนหรือว่าทางทนายความ
ภาคภูมิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะตามให้กับท่านอธิบดีภาคสี่นะ
ช่วยตรวจสอบให้ประการที่หนึ่งแล้วจะแจ้งคุณภาคภูมิอีกทีหนึ่งคุณแจ้งทีมงาน
ประการที่สองถ้าเขาฟ้องแล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้ทำคำร้องตามมาตราสี่สี่ทับหนึ่ง
เรียกค่าเสียหายจากผู้ถูกฟ้องทุกคน ทีนี้ถ้าทำไม่เป็นบอกมาเดี๋ยวทำให้
เรียกทุกคนใช่ไหมอาจารย์มันต่างกันยังไงระหว่างเรียกรวมกับเรียกทุกคน
ทุกคนเลยเตรียมเดี๋ยวผมจะประสานงานกับอายการก่อนว่าเขาฟ้องแน่นะ
ถ้าเขาฟ้องแน่เนี่ยผมจะคุยกับทีมงานแล้วทำคำร้องขอค่าเสียหายในคดีแพ่งในคดีแพ่ง
ได้ตามมาตราสี่สี่ทับหนึ่งวิอาญาซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแล้วถ้าไม่มี
ทนายความหรือยังไงบอกมาเดี๋ยวจะหาทางช่วยครับ อ่ามีมีทนายวิรพันธ์อยู่เนี่ยแหละฮะ
ดูแลทางด้านคดีให้อยู่ตั้งแต่แรกแรกอยู่แล้ว อ๋อถ้างั้นก็ต้องบอกคุณวีรพันธ์ทำคำร้อง
ตามสี่สี่ทับหนึ่งไปยื่นวันเดียวกับที่อัยการยื่นฟ้องเลย อืม นะครับซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไง
ครับค่าเสียหายเท่าไหร่ก็เรียกให้ทั้งยี่สิบกว่าคนเนี่ยชดใช้ทีเดียวเลยครับ
หมายถึงว่าเราเราเรียกเรียกรวมเรียกรวมของการชดเชยเยียวยาเลยแล้วก็ยี่สิบห้าคนนี้ต้องต้องร่วมกันชดใช้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออใช่ต้องร่วมกันคนใดคนหนึ่งทั้งยี่สิบห้าคนแต่สมมุตินะสมมุติเรียกไปสักล้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องยี่สิบห้าคนก็ต้องช่วยกัน
ถ้าสารตัดสินแล้วก็บังคับเอากับยี่สิบห้าคนบังคับยี่สิบห้าคนเราจะเลือกเอาคนใดคนหนึ่งก็ได้หรือเลือกทุกคนก็ได้

รอตรงนี้ตัวเดียวรอตามมาตราสี่สี่ทับหนึ่งผมคิดว่าผมคิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะประสานงาน กับอัยการให้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ให้ทางทีมงานให้หมายเลขโทรศัพท์ผมให้กับกับกับทนายพีรพันธ์ใช่ไหมครับ

แล้วบ่ายพรุ่งนี้คุยกัน
อาจารย์ครับในในชั้นเบื้องต้นเนี่ยที่ทางมหาวิทยาลัยเขาให้ผู้ปกครองของน้องที่ก่อเหตุกับผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิตมาพูดคุยกันเนี่ย ยี่สิบห้าคนเนี่ยเขาบอกเขาจะขอชดใช้ร่วมกันห้าแสนบาท

เนี่ยผมก็นั่งคุยกันอยู่เนี่ยแล้วแล้วพอเขาเสียชีวิตเนี่ย เพิ่งมารู้ว่าเพิ่งรู้ก่อนเขาเสียชีวิตไม่กี่วันนะฮะสองสามวันเนี่ยว่าแฟนของเขาเนี่ย ตั้งท้องสามเดือนตอนเนี้ย ลูกคลอดมา ลูก ลูกเพิ่ง สี่เดือนลูกเพิ่งสี่เดือนเองเนี่ย อืมโอ้ ลูกเรียนได้ คุณภา
ภูมิคุณภาคภูมิดูคดีนี้ไหมคดีน้องที่เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ในมขเขาเรียกเท่าไหร่ กี่สิบล้านพ่อแม่เขาเรียก
ที่ว่าถูกรถชนในมหใช่ไหมรถมหาลัยชนอะ
ลูกเมียเขาถ้าเขามีเนี่ยจะดูแลเขายังไง ใช่ไหม มันง่ายเกินไปเนี่ยมหาคณะ สถานศึกษาเรียก อืม
แล้วทางมหาวิทยาลัยต้องต้องชดเชยเยียวยาให้เขาด้วยไหมฮะ

แต่ถ้าเกิด เขาไปจัด ถ้าเกิดทางทางมอเขาบอกก็ไปรับน้องกันข้างนอกไง เพราะว่าเพราะว่า เป็น
ไม่ทางทางมไม่ได้จัดกิจกรรมนี้อยู่แล้ว
คือมก็ต้องรับผิดชอบมไม่ได้จัดก็จริง
แต่ปล่อยให้จัดเด็กมันอยู่ในมหาลัยถูกควบคุมโดยโดยมหาลัย
ไปจัดข้างนอกเลยนะอาจารย์ไม่ได้จัดในพื้นที่มอด้วยนะไปจัด
เข้าใจ ครับแต่มหาลัยควรจะห้ามไหมล่ะควรจะ ข้างนอก
ก็เด็กก็เด็กมันแอบมันไปเองเราเราดูแลไม่ทั่วถึงอ้างอย่างนี้ได้ไหม
ก็ถือว่าเด็กคนนี้ทำผิดวินัยแล้วก็ต้องว่ากันลงมหาลัยทำโทษ
คือวันนี้เราเราจะตัดตอนไม่ได้ตัดตอนไม่ได้คือทุกอย่างต้องรับผิดชอบ
เหมือนเด็กไปตีกันข้างนอกเนี่ยมันตีกันจริงถ้าตีกับคนอื่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่นี่เป็นกิจกรรมที่มันที่มันเกิดจากการอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยใช่ไหม
อ่าเพราะว่าถ้าจัดก็จัดข้างในแล้วเด็กแอบไปจัดข้างนอก
คือการที่จัดกิจกรรมต่างๆมหาลัยต้องทราบนะครับ
ต้องบอกเลยถ้ามหาลัยไม่ทราบเนี่ยห้ามทำอันนั้นโอเค
แต่นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าเรื่องไอ้การการจัดรับน้องเนี่ยนะครับยังไง
ยังไงจะต้องมีคนภายในหมาลัยรู้อืมจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ
มันคงเป็นกระซิบข้างหูเหรอให้แอบไปจัดกันแอบมันคงไม่ใช่หรอกครับ
มันก็คงพูดกันปากต่อปากเฮ้ยวันนี้รับน้องไปรับข้างนอกนะ
เดี๋ยวรับมหาลัยเดี๋ยวมีปัญหามันก็ต้องรู้มันก็ต้องถึงหูบ้างแหละ
อืม ผมว่าต้องสืบพยานกันดีดีในมหาลัยก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบ
เหมือนทหารนะครับ ทหารไปก่อเหตุข้างนอกทหารยังต้องรับผิดชอบเลย
กระทรวงทบวงกรมก็ต้องรับผิดชอบครับ ไม่อยากให้สังคมปล่อยเตะเตะออกอย่างนี้มันไม่ถูกครับ อ่าครับอาจารย์ครับ ครับ
คือไม่ใช่ว่าไล่เด็กออกแล้วแล้วก็ไม่รับผิดชอบเยียวยาเขาอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมคงต้องฝากอาจารย์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว ทนายวิรพันธ์ทนายของคุณพ่อ ของน้องเปรมเขาเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย ได้ อ่า
เผื่อจะปรึกษานะฮะไม่ว่าจะเป็น ฟ้องแพ่งกับทางผู้ปกครองของเด็ก
หรือว่าทางสถาบันอะไรต่างว่าจะรับผิดชอบยังไงนะครับอาจารย์ครับ

ขอบพระคุณมากครับสำหรับคำแนะนำครับในวันนี้ครับอาจารย์ครับ

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับอายการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนนะฮะ
ยังไงเดี๋ยวคงได้ประสานพูดคุยกันต่อเนอะ

แต่ก็จะได้สบายใจกันว่าเออท่านให้คำแนะนำมาอย่างนี้

คุณพ่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบหนึ่งปีแล้วเนี่ย

เป็นยังไงบ้างฮะเรื่องขดงคดีของลูกชาย

นครศรีธรรมราชที่ทำงานกับโคราชนี่แบบเป็นว่าเล่นเลยเหรอ?

ไปยังไงเวลาไปมา
ไปมาบางครั้งก็ขับรถ คนเดียว มากลับก็ขับรถคนเดียว อืม
นครศรีธรรมราชมาโคราชนี่ก็ พันกว่าโล

ไปอยากไปก็ขับรถไม่ไหวก็นั่งรถทัวร์มา อืม

เห็นทนายวิรพันธ์บอกต้องมา รับจ้างก่อสร้าง ครับ มารับจ้าง คิดว่าบางทีก็มาหลายวันเขาไปทำงานรับจ้างก่อสร้างกับน้า ไม่งั้น
คนยังเรียนอยู่ อ่า ขอให้มีความคืบหน้าทางคดีนะครับ ครับ ครับผม

ถ้าพูดอะไรฝากอะไรถึงใครได้ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับ
ลูกชายของเราครอบครัวของเรากับหลานชายของเราเนี่ย

ครับผมก็อยากฝาก ทุกท่านที่ตามข่าวอยู่
ถ้ามีลูกหลาน ก็ขอให้ดูสถาบันให้ดี

จะได้คุณพ่อไม่อยากให้เกิดเหมือนคุณพ่อ
เสียแล้วมันเอาคืนไม่ได้ ต้องมานั่งเสียใจ เหมือนคุณพ่อตอนนี้

มีวิธีตั้งหลายวิธีที่จะ ประสานความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง
การเคารพกันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องอะ
มีตั้งหลายวิธีที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไหม
โดยเฉพาะรุ่นพี่ทั้งหลายที่ชอบพาไปข้างนอกนะ
พ่อแม่ก็ต้องมาเสียเงินเสียทองอีก

ครับ ยังไงก็ขอให้มีความคืบหน้าเร็วๆนะฮะ ครับ

พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี